Country great again. นี่คือส่วนหนึ่งของภาพเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
พร้อมคำมั่นสัญญาว่าจะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง
และการประท้วงที่เกิดขึ้นทุกวันทั่วทุกมุมโลก
อย่างเหตุประท้วงรุนแรงครั้งล่าสุด
หลังนายทรัมป์ประกาศรับรองนครเยรูซาเล็มให้เป็นเมืองหลวงของอิสราเอล
ซึ่งถือเป็นการละเมิดมติระหว่างสหรัฐและนานาชาติ
ที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในประเด็นข้อพิพาทนครเยรูซาเล็ม ระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์
ซึ่งนี่เองที่ทำให้ชาวปาเลสไตน์ตลอดจนชาวมุสลิมทั่วโลก
ต่างลุกฮือขึ้นมาประท้วงคัดค้านการกระทำของนายทรัมป์
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
ขณะเดียวกันนายทรัมป์ยังต้องรับมือกับประเด็นร้อน
กรณีที่รัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐเมื่อปีที่ผ่านมา
ซึ่งยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆ
เพราะอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติในคณะทำงานของนายทรัมป์
จากกรณีประชุมลับกับทูตรัสเซียประจำสหรัฐ
ด้านผลงานของนายทรัมป์ที่เห็นเป็นรูปธรรม
แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการถอยหลังมากกว่าเดินหน้า
ก็คือการถอนตัวในข้อตกลงป้องกันโลกร้อนปารีส
รวมถึงการถอนตัวจากข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ
ตลอดจนเดินหน้าสร้างกำแพงกั้นพรมแดนเม็กซิโก

เป็นการจุดประกายให้เกิดการประท้วงขึ้นทั้งในสหรัฐและทั่วโลก
อีกหนึ่งผลงานก้องโลกที่สร้างความสับสนและความไม่พอใจเป็นวงกว้าง
ก็คือคำสั่งห้ามพลเมืองเจ็ดประเทศมุสลิม
รวมไปถึงพลเมืองจากเกาหลีเหนือ เวเนซุเอลา และประเทศชาติ
ตลอดจนผู้ลี้ภัยชาวซีเรียไม่ให้เดินทางเข้ามายังสหรัฐ
ซึ่งถึงแม้คำสั่งนี้จะถูกสั่งระงับเป็นการชั่วคราวไประยะหนึ่ง
แต่สุดท้ายผู้พิพากษาศาลสูงสหรัฐกลับพิพากษาตัดสินให้คำสั่งดังกล่าว
มีผลบังคับใช้โดยทั่วกัน
ส่วนประเด็นเรื่องประกันสุขภาพโฉมใหม่ที่เน้นให้มีราคาถูกลง
และเป็นแผนประกันสุขภาพระยะสั้น
ซึ่งคณะทำงานของนายทรัมป์ได้พยายามผลักดันให้ประชาชน ซื้อประกันสุขภาพในดัชนีหุ้นสหรัฐไว้ในความครอบครอง
แต่หลายฝ่ายต่างออกมาแสดงความกังวลถึงเงื่อนไขของกฎหมายประกันสุขภาพโฉมใหม่
ว่าอาจจะไม่ได้รับการคุ้มครองเท่ากับกฎหมายประกันสุขภาพฉบับก่อน
ซึ่งหลังจากนี้นายทรัมป์ยังคงต้องฝ่าฟันกับด่านสำคัญ ในกระบวนการโหวตรับร่างกฎหมายประกันสุขภาพในสภาคองเกรส
ด้านพฤติกรรมการใช้ทวิตเตอร์ของนายทรัมป์ที่มักจะออกมาทวีตข้อความสร้างสงครามน้ำลายตอบโต้ฝ่ายตรงข้าม
ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้วิกฤตขีปนาวุธเกาหลีเหนือตึงเครียดขึ้นไปอีก
โดยเห็นได้จากการทดสอบยิงขีปนาวุธครั้งล่าสุดที่เกาหลีเหนืออ้างว่า
ขีปนาวุธข้ามทวีปฮวาซอง สิบห้า สามารถยิงโจมตีสหรัฐได้
อีกทั้งยังทำให้นักวิเคราะห์ออกมาคาดการณ์ว่า
ผลจากพฤติกรรมการใช้ทวิตเตอร์ของนายทรัมป์อาจจะนำไปสู่การเกิดสงครามโลกครั้งที่ สาม
และนี่ก็คือปรากฏการณ์ทรัมป์ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ต้องยอมรับว่า
ทุกความเคลื่อนไหวและการตัดสินใจของนายทรัมป์ได้ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก
จากนี้ไปคงต้องจับตาดูต่อไปว่าเขาจะสร้างกระแสอะไรขึ้นมาในโลกใบนี้อีกบ้าง